คุณผู้ชมค่ะช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะ
สนามกีฬาแห่งชาติเขาบอกว่าเอ๊ะเสียงอะไร

พอชะโงกไปดูฝุ่นคลักคลุ้งเลยค่ะ โอ้โหนี่นี่
อะไรมันถล่มลงมาคะเนี่ย ผนังของอาคารแห่งหนึ่ง โอ้
พังถล่มลงมาและช่วงนั้นมีคนเดินผ่านไปผ่านมาด้วยบาดเจ็บ
ไปสองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสามนาฬิกา
บ่ายโมงตรง เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ในเพจ Facebook เฮ้ย
นี่มันฟุตบาทไทยแลนด์ค่ะมีภาพด้วยแล้วก็มีข้อความ
ระบุแบบนี้นะคะสดสดสดจากพระรามหนึ่งตรงข้ามมา
บุญครองเป็นกระเบื้องเก่าที่ผนังของตึก
เมื่อเช้าฝนตกมีคนที่ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย
นี่คือสภาพความปลอดภัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นลักษณะของผนังอาคารชื่อว่าอาคารเมืองพล
มันซุดตัวลงมาค่ะจุดนี้คือปากซอยเกษมสรรหนึ่ง
ถนนพระรามหนึ่งแขวงวังใหม่เขตปทุมวัน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยบรรทัศน์ทอง
ลงพื้นที่ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บสองรายนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่า
กำลังยืนรอรถไฟฟ้าอยู่บนสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ
ได้ยินเสียงดังโครมพร้อมกับฝุ่นคละคลุ้งเต็มไปหมดเลย
ชะโงกหน้าไปดูโอ้โห ผนังของอาคารเมืองพลซุดตัวลงมา
ตัวเขาเองคนที่เห็นเหตุการณ์เขาคาดการณ์แบบนี้นะคะ
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
แต่เขาคาดว่าเมื่อคืนจนถึงเมื่อเช้ามีฝนตกลงมาเป็นระยะ
ใช่ ผนังที่มันเก่าพอมันเกิดการอุ้มน้ำมันถ่วงไงคะ
ค่ะ แล้วมันก็พังถล่มลงมาแบบนี้ อ่า โอ้ แต่แบบเนี้ย
เดี๋ยวต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะไม่รู้ว่าส่วนอื่นอื่นเนี่ย
มันจะพังลงมาอีกหรือเปล่า จริงต้องไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็กันพื้นที่พื้นที่นี้นะคะให้ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องนี้เข้าไปก่อน
ตรวจสอบให้เสร็จแล้วค่อยให้เดินทางอีกทีค่ะ อืมค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูกันที่อีกข่าวหนึ่งค่ะข่าวนี้เอามาเป็นอุทาหรณ์ให้กับสำหรับน้องๆหนูๆก็แล้วกัน
แต่เดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์เนี่ยหลายคนตกใจนะคะ
เพราะว่ามีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีพลัดตกลงมาจากตึกชั้นสาม
เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรสาขลาอยู่ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า
ที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นอาคารชุดสูงห้าชั้น
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปช่วยเหลือนะคะผู้บาดเจ็บ

ทราบชื่อต่อมาก็คือน้องเอนามสมมุตินะอายุสิบสี่ปี
ได้รับบัตรเจ็บค่อนข้างเยอะเลยแหละค่ะ
ข้อมือขวาหักผิดรูปข้อเท้าขวาก็มีแผลฉีกขาดยาวด้วย
แล้วก็ยังมีอาการเจ็บที่สะโพกแล้วก็แผ่นหลังด้านขวาด้วย

น้องเอเนี่ยเขาอยู่ที่อาคารดังกล่าวนั่นแหละค่ะที่ชั้นสาม

ก่อนเกิดเหตุคุณพ่อเนี่ยล็อกกุญแจค้างเอาไว้ในห้องเพราะอะไร
เพราะไม่อยากให้น้องเนี่ยหนีออกไปเที่ยวกับเพื่อน
แต่น้องเนี่ยตัดสินใจงัดบานเกล็ดหน้าต่างด้านหลังห้องค่ะ

เกิดพลาดท่าพลัดตกลงมาจนตัวเองเนี่ยไปกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บจนเป็นเหตุดังกล่าว
ทางด้านเพื่อนบ้านนะคะคุณอภิรดีมีแก้วเขาบอกว่า
เชื่อว่าน้องเอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจกระโดดตึกแน่
แต่คิดว่าน่าจะพลาดตกลงมาเพราะว่าอยากจะหนีคุณพ่อกับคุณแม่ออกไปเที่ยว
เนื่องจากว่านัดพ่อนัดเพื่อนเอาไว้แล้ว
แต่พ่อเนี่ยรู้ร่วงหน้าอยู่แล้วว่าเดี๋ยวลูกจะหนีไปเที่ยว
ก็เลยล็อกประตูขังเอาไว้แล้วพ่อก็ออกไปทำงาน
จริงคุณแม่ก็อยู่ในห้องนะคะ
แต่ว่าน้องอยู่ในห้องนอนก็คือคนละห้อง
อาจจะพยายามหนีออกทางหลังบ้านก็เลยห้อยตัวลงมา
แล้วก็พลาดตกลงมาจากชั้นสามสูงถึงสิบสองเมตรเลยค่ะ